มาดูเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับที่ดินของคุณเอ๋ปารินากันหน่อยนะคะ
สัปดาห์ที่แล้วสปกรแถลงไปแล้วว่าที่ดินหกร้อยแปดสิบสองไร่

ก็คือนับจากวันนี้วันที่เก้าธันวาคมเป็นต้นไปบวก

อันนี้เป็นข้อมูลจากร้อยเอกธรรมนัฐ

ทีนี้ค่ะกรมป่าไม้ที่ก่อนหน้านี้แถลงว่าคุณเอ๋ปารินามีความผิด

ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของกรมป่าไม้เป็นป่าสงวน

เรื่องนี้กรมป่าไม้บอกว่าเดี๋ยวเตรียมทำหนังสือ
ถามกฤษฎีกาเพื่อสอบถามปัญหาทางข้อกฎหมายว่า
การถือครองที่ดินสปกกว่าหกร้อยไร่ของคุณเอ๋ปารินา
ก่อนประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน
สรุปแล้วมันมีความผิดหรือเปล่า
นี่นะคะนายจุมพจน์ชอบธรรมผู้อำนวยการสำนักกฎหมายกรมป่าไม้เปิดเผยว่า
ตอนนี้กรมป่าไม้เองเตรียมทำหนังสือ
หารือข้อกฎหมายกับกฤษฎีกาและฝ่ายกฎหมายของสปกร.

ในกรณีที่นางสาวปรินาไกรคุบ
สสจากภักดิ์พลังประชารัฐจังหวัดราชบุรี
ถือครองที่ดินสปกหกร้อยแปดสิบสองไร่ ซึ่งที่ดิน หกร้อยแปดสิบสอง ไร่เนี่ยครอบครองก่อนที่จะมีการประกาศเขตปฏิรูปที่

เบื้องต้นสปกรคือแจ้งมาว่า
ไม่สามารถดำเนินคดีกับนางสาวปารีนาได้

กรมป่าไม้เห็นว่าที่ดินบริเวณดังกล่าว
กรมป่าไม้ส่งมอบให้กับสปกรไปตั้งแต่ปีสามหก

จริงแล้วกรมป่าไม้ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่หลักในการดำเนินคดี
แต่ว่าอยากทำหนังสือเพื่อไปสอบถามว่าสรุปแล้ว
มีความผิดจริงหรือเปล่าคืออยากรู้แค่นี้เนี่ยนะคะ
ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้บอกว่าลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุนะ
แต่ว่าไปปฏิบัติหน้าที่ผ่านไปแถวนั้น
ก็เลยแวะไปดูเฉยเนี่ยนะคะก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความเห็นนะคะ
ระบุว่าสปกรจริงมีหน้าที่เพียงจัดสรรและปฏิรูปที่ดิน
ให้กับเกษตรกรเท่านั้น การที่กรมป่าไม้ส่งมอบที่ดินให้กับสปกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ไม่ได้โอนคดีมาให้จัดการด้วย ดังนั้นที่ดิน
ยังไม่มีการจับจองจึงอยู่ในอำนาจหน้าที่ของกรมป่าไม้ที่จะดำเนินคดีตามพรบป่าไม้
เรื่องนี้ดูกันต่อไปค่ะ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะนอกจากที่คุณเอ๋ปารินาจะถูกตรวจสอบแล้ว
คนที่เคยลงพื้นที่ไปกับทั้งกรมป่าไม้ทั้งสอปกรเองไปตรวจรังวัดที่ดิน
ก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
บอกว่าคุณเอ๋ไม่น่ามีคนเดียวแล้วล่ะน่าจะมีคนอื่นด้วยแล้วล่ะ

บอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษคดีอาญามาตราหนึ่งร้อย
ก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กับเลขาสปกและบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ว่าไม่ดำเนินคดีเอาผิดกับนางสาวปารีนา
นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องยื่นอีกหนึ่งอันละกัน
ยื่นหนังสือให้ตรวจสอบการครอบครองที่ดินแบบพทบห้ากับอีกตั้ง ยี่สิบเอ็ด สส.
ว่าพื้นที่ที่ ยี่สิบเอ็ด สส สส ยี่สิบเอ็ด คนที่เขาครอบครองอยู่
มันอยู่ในเขตป่าหรือสปกรหรือเปล่าโดยเฉพาะพุ่งเป้าไปที่ท่านนี้เลยค่ะ
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยระบุว่า
ท่านเฉลิมชัย ครอบครองที่ดิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมิชอบ
ค่ะส่วนเรื่องของคุณเองเนี่ยเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนพื้นที่ป่าร่วกกันไปนะคะ
การทุจริตแห่งชาติก็มีส่วนสำคัญที่จะต้องเกี่ยวข้องกับ
เรื่องนี้เหมือนกันเพราะมีคนไปร้องปปชว่าเอ๊ะลักษณะ

ทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จหรือเปล่าก่อนหน้านี้
คณะกรรมการปปชชุดอนุชุดเล็กเนี่ยบอกว่า
ลักษณะแบบนี้ก็ต้องไปดูที่เจตนาว่า
ถ้าเกิดว่าไม่มีเจตนายื่นไม่ครบเนี่ยก็สามารถยื่นใหม่ได้
แต่ทีนี้คนที่ตัดสินคนสุดท้ายก็ต้องเป็นคณะกรรมการปปชชุดใหญ่

พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานปปชบอกว่า
ก็มีความคืบหน้าเรื่องการตรวจสอบทรัพย์สินของคุณเอ๋ปารินาไกลคุป
ตอนนี้กำชับให้เจ้าหน้าที่หาข้อมูลอย่างรอบครอบที่สุด
ดำเนินการตรวจสอบไปตามกระบวนการต้องใช้เวลา
กรอบระยะเวลาในการตรวจสอบคือ๑๘๐วัน
พลตำรวจเอกวัชรพลเนี่ยนะคะเชื่อว่าปปชจะสามารถสรุปสำนวนนี้เสร็จ
ก่อนที่จะคดีอาญาที่คุณเอ๋ถูกแจ้งข้อกล่าวหาจะเสร็จสิ้นนะคะ
ส่วนกรณีการร้องขอให้ตรวจสอบ สิบสาม สส หก พรรคการเมือง
ยื่นแสดงทรัพย์สินที่ดินที่มีเอกสารพบทห้า
หรือว่าภาษีดอกย่าที่เราเรียกกันภาษาชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่
หลายคนถามว่าอ้าวแล้วปารินาหายไปไหน

ปารินาไปไหนนะคะคงน่าจะสบายใจเพราะว่าร้องเพลงอยู่ค่ะ
ร้องเพลงในรถคลอไปฮัมเพลงไปเพลงอะไรเดี๋ยวปล่อยให้ฟัง
ส่งคลิปนี้ให้นักข่าวดูว่าเธอเนี่ยนะสบายใจไทยแลนด์นะคะ
ร้องเพลงแบบนี้ร้องเพลงอะไร ร้องเพลงอะไรเดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะ
ท่านเองก็เคยร้องเพลงนี้ช่วงหนึ่งตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในงานสงกรานต์ที่กัมพูชามั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ
นี่แหละต้องการจะแซะแต่ก็เอาล่ะ กระบวนการตามกฎหมายก็ต้องว่าไปนะ

ก็เป็นการแสดงว่าตัวเองสบายเกี่ยวกับเรื่องคดีที่เกิดขึ้น